วันนี้ก็จะมาขออภิปรายสั้นๆ
เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขร่างรัฐมนูล

ฉบับประชาชนของนายจรอึ้งภากร
ที่มีประชนประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด คน

เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขร่างรัฐมนูล

เราใช้มาประมาณสามปีกว่า

เราเข้าใจว่า รัฐมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย
จะเป็นฉบับที่สามารถที่จะสร้างความปองดอง

สามารถแก้ไขวิกฤต ที่ผ่านมา

เป็นเผด็จการรัฐสภา
แต่เมื่อใช้ไปแล้วมันมีปัญหา

ก็เสนอร่างมาทั้งหมดเจ็ดร่างด้วยกัน
คือร่างของฝ่ายรัฐบาลหนึ่งร่าง
ร่างของฝ่ายค้านห้าร่าง
แล้วก็ร่างของไอลอหนึ่งร่าง

ก็ไม่ควรที่จะให้มอบทั้งสองฝ่าย
ปะทะกันโดยการใช้อาวุธกัน
แล้วทางเจ้าที่ตำรวจเองก็
ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง

สุดท้ายแล้วก็ปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน
แทบจะฆ่ากันบาดเจ็บ ไปมากพอสมควร

ท่านประธานรัฐสภาว่าวันนี้
ไม่แน่เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีก

ผมสรุปเนื้อหาด้วยกันก็คือ
การแก้ไขรัฐมนุนมาตรา สองร้อยห้า

เพื่อสอสลมาจากตัวแทนของประชาชน

นั่นหมายความว่าเป็นการแก้ไขรัฐมนุน

ซึ่งในหกร่าง กับร่างที่เจ็ดร่างของไอลอว์

ร่างของไอลอเป็นฉบับที่สุดซอย

ล้างอำนาจของคณะรักษาความสงบเดิมทั้งหมด

การตัดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรี
หลังจากนั้นก็ได้สวมาจากการเลือกตั้ง
ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองตามมาตรา สองร้อยเจ็ด
คุ้มครองอำนาจของคอสชในหลากหลายคำสั่งด้วยกัน
แล้วก็อำนาจในการปฏิรูปประเทศ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญ
ร่างรัฐมนุนของฉบับไอลอร์เนี่ย
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบสุดซอย
ล้างอำนาจเดิมให้เป็นประชาธิปไตยที่มากขึ้น
สิ่งที่ผมอยากวิงวอนไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภาในการที่จะชี้แจง ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับ
อย่าไปสร้างความสับสนให้กับประชาชน
อย่าไปบอกว่าร่างรัฐมนูลบางฉบับล้มล้างสถาบันกษัตริย์
ร่างรัฐมนุนบางฉบับสามารถฟ้องร้องสถาบันพระมหากษัตริย์ได้
เท่าที่ผมอ่านดูไม่มีแม้แต่ข้อเดียว
แล้วก็ไม่มีนะครับกฎหมายที่จะนิรโทษกรรมให้กับ คุณทักษิณคุณชินวัตร
คุณทักษิณชินวัฒน์หรือคุณยิ่งรักชินวัฒน์ไม่มีนะฮะ
กลับมาได้ครับแต่ก็ต้องกลับมารับโทษเดิมก่อน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าทำให้ประชาชนเข้าใจ
ในสาระการแก้ไขร่างรัฐมนูลฉบับปัจจุบันที่ผิด
โดยสรุป ของผมนะครับ ก็คิดว่าร่างของประชาชนเป็นร่างที่ บริสุทธิ์มากที่สุด
นั่นหมายความว่าสุดซอยในการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่จะเป็นระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็อยากฝากเรียนไปยัง
ท่านสมาชิกวุฒิสภาเพราะร่างการแก้ไขทั้งหมดเจ็ดฉบับนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
แต่ขึ้นอยู่กับสมาชิกวุฒิสภาเป็นหลัก